คุณผู้ชมครับในยุคโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้
แต่ละภาคส่วนก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าวันนี้เรามีไอเดียสุดบันเจิดในการขายส้มตำมาฝาก
มีไอเดียอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
ไอเดียแรกก็คือส้มตำกึ่งสำเร็จรูป นี่เลยครับ
หน้าตาของส้มตำกึ่งสำเร็จรูปจากร้านส้มตำคุณยายซอยสี่
ตั้งอยู่ที่ตลาดโอเอ็มไนท์มาร์เก็ตแอนด์ฟู้ดคอร์ดตะบนหนองบัวสาลาอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาส้มตำร้านนี้เขาจัดให้แล้ว
ทั้งผักเครื่องปรุงต่างครบจบในถุงแม่ลูกค้าสามารถซื้อแล้วนำกลับไปตำเองได้
ทำง่ายไม่ยุ่งยากแม่ค้าเขากะปริมาณเครื่องปรุงให้เป็นอย่างดี
แถมยังมีเมนูหลากหลายลูกค้าอยากได้เมนูไหนเลือกเอาได้เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นตำไทยตำลาวตำปูปลาร้าตำหมูยอตำป่าตำหอยดองตำทะเล
หลากหลายตำเลยทีเดียวบอกเลยว่าไอเดียการขายแบบนี้เนี่ย
ถือว่าไม่ธรรมดาคุณสมพรซึมกลางเจ้าของร้านเล่าว่า
เนื่องจากโควิดสิบเก้าระบาดจึงต้องปรับวิธีการขาย
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีทำให้กลับมามีรายได้ดี
เหมือนเดิมอีกด้วยล่ะครับ ไอเดียต่อมาก็คือส้มตำเปิดท้าย
รายได้งามไอเดียนี้เป็นของแม่บ้านลูกสาม
ที่ช่วยสามีหาเงินสร้างรายได้หลังประสบวิกฤตโควิดสิบเก้า
ลูกต้องเรียนออนไลน์ค่าใช้จ่ายพุ่งสูง
จึงตัดสินใจควงสากกับครกใส่ท้ายรถเก๋ง
ตะเวนขายส้มตำสุดแซ่บสูตรน้ำปลาร้าจากแม่ยาย
สร้างรายได้หลักพันต่อวันแม่ คุณเจริญรัตน์เจริญเกียรติเล่าว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสามคนอยู่ที่บ้าน
มีเพียงสามีที่ทำงานประจำเพียงคนเดียวเมื่อเกิดวิกฤตโควิดสิบเก้า
รายจ่ายภายในครอบครัวก็เพิ่มมากขึ้นจึงคิดหาวิธีหารายได้
ช่วยจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่งและก็ลงตัวที่ส้มตำ
และก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะว่าขายดีมีลูกค้าติดใจ
ทำให้แบ่งเบาภาระของสามีได้อีกทางเลยทีเดียวล่ะครับ และไอเดียสุดท้ายก็คือ
แต่งแฟนซีขายส้มตำ
แม่ ขอบอกเลยนะว่าร้านนี้เนี่ย
เขาแซ่บทั้งส้มตำชื่อร้านและแม่ค้าเลยนะจ๊ะ
แซ่บขนาดไหนไปดูลีลากันครับ
ร้านส้มตำร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
มาพร้อมกับชื่อร้านแซ่บว่าร้านตำแตกใน
แค่ชื่อเนี่ยก็แซ่บจนทำให้ตาเบิกโพรงแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งร้านนี้เป็นของคุณฤชวีพัฒน์จิรวัตรมงคล
หรือที่คนแถวนั้นรู้จักกันในชื่อของนางฟ้าซาลอนนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าของร้านและเพื่อนได้เปิดร้านเวดดิ้งมาก่อน
พอเจอพิษโควิดสิบเก้าเข้าไปทำให้รายได้หดหาย
จึงตัดสินใจมาขายส้มตำลีลาเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวไปก่อน
โดยจุดเด่นของร้านนี้ก็คือการแต่งหน้าและแต่งกายแบบแฟนซี
รวมถึงออกลีลาการตำส้มตำสุดเลิศให้ลูกค้านั่นเองล่ะครับ
และที่สำคัญก็คือคนท้องคนพิการคนตกงานหรือคนไร้บ้าน
สามารถทานฟรีได้อีกด้วย
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ